คุณผู้ชมครับในทุกวันนั้นคนไทยต้องสูญเสียชีวิต
กับเรื่องของอุบัติเหตุบนถนนมากทีเดียว

สูญเสียแบบนี้ก็ทำให้หลายภาคส่วนต้องหามาตรการร่วมกันในการป้องกัน

ภาพการจราจรบนจอขนาดใหญ่ภายในศูนย์สั่งการและควบคุมเมืองพัทยา
เป็นจุดที่เมืองพัทยาใช้ดูการจราจรและภาพอุบัติเหตุ
ซึ่งตัวกล้องมีติดอยู่ทั่วเมืองพัทยาทั้งหมด สองพันแปดสิบสอง กล้อง
และยังถือว่าเป็นกล้องโทรทัศน์วงจรปิดที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ด้วยความคมชัดและมีความละเอียดสูง
สามารถมองเห็นเลขทะเบียนและยานพาหนะได้เป็นอย่างดี
กล้องควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ตรวจสอบปริมาณการจราจรและส่งข้อมูลเข้าระบบ
เพื่อประมวลผลปรับสัญญาณไฟให้เหมาะสมกับการจราจร

ให้กับการจัดปัญหาการจราจรและอาชญากรรม

สามารถช่วยแก้ปัญหาสภาพการจราจรได้มาก
แต่ก็ยังถือว่าไม่เพียงพอกับพื้นที่ทั้งหมด
ขณะที่เสียงสะท้อนจากผู้ใช้รถใช้ถนนในเมืองพัทยา
แต่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนเป็นหลัก
มันช่วยได้เยอะไหมคะสองพันกว่าตัวเนี่ย เออก็เยอะครับเยอะ เยอะ

ต้องเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย
มันเหมือนกับมีมีลูกตามองอยู่นะครับ
ไม่ว่าเรื่องของปัญหาอาชญากรรม ปัญหาการจราจร ปัญหาสังคมต่างๆ
เราก็สามารถ พิสูจน์ทราบได้
เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาเราสามารถที่จะมาดึงภาพออกมาดูได้

รีจะถูกจัดอันดับให้เป็นเมืองที่มีผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับสามของประเทศ
โดยมีตัวเลขผู้เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยยี่สิบสอง ราย
แต่ข้อมูลของสภ.เมืองพัทยากลับพบว่าผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในเมืองพัทยาตลอดปีมี ห้าสิบแปด รายเท่านั้น
เพราะการรณรงค์การทำถนนปลอดภัยตามจุดต่าง

ทำให้เมืองพัทยามักไม่ค่อยมีอุบัติเหตุขนาดใหญ่
เมื่อเปรียบเทียบพื้นที่เมืองหลวงอย่างกรุงเทพหานคร
แต่ได้นำมาใช้กับงานจราจรพันกว่าตัวเท่านั้น
ซึ่งนายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน

ฝ่าสัญญาณไฟแดงไม่สวมหมวก
ยังสามารถนำภาพอุบัติเหตุที่เกิดในที่ซ้ำๆ
มาวิเคราะห์แบบแผนการชนเพื่อป้องกัน
อีกทั้งข้อมูลจากกล้องจะนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมาย
แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ที่ระบบติดตามผู้กระทำผิดให้มาชำระค่าใบสั่ง
เพราะปัจจุบันมีผู้ชำระเฉลี่ยร้อยละสิบเจ็ดของใบสั่งที่ออกไปกว่าล้านใบ
เพื่อออกใบสั่งเหมือนอย่างในกรุงเทพมหานคร
แต่ก็อยู่ระหว่างที่เมืองพัทยากำลังดำเนินโครงการอยู่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน